ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะหลายคนบอกว่าทำเกินไปหรือเปล่า
เป็นสถานที่ของบริษัทขนส่งสินค้าเอกชนแห่งหนึ่งที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
กลุ่มผู้หญิงสี่ห้าคนเนี่ยฮะมีผู้ชายเข้ามาด้วย
เดี๋ยวสุดท้ายรวมกันเป็นหกคนดูด้านในสุดนู่นเลยนะครับ
นี่ฮะกระชากผมแล้ว เห็นไหมฮะ คือกลุ่มที่มาเนี่ยโอ้โหนี่ประมาณว่าบอกว่าน้องที่เป็นพนักงานเนี่ยพูดจาไม่เข้าหู
ค่ะ ก็เลยย้อนกลับไปตามพวกมาแล้วมาถึงนี่ฮะ
ทีแรกกำลังจะถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่อยู่ดีเนี่ย
ทั้งดึงทั้งกระชากแล้วอ้อมเข้ามาด้านในเคาน์เตอร์ด้วยนะฮะ
เห็นไหมมีมีเพื่อนพยายามมาช่วยแล้วนี่เสื้อขาวนี่เดินไปชี้
ห้ามไม่ให้ช่วย ค่ะแล้วเพื่อนพนักงานทุกคนก็ตกใจกันหมดอะนะคะ
ครับบางคนก็ถ่ายคลิปซึ่งแหม่ม
อันนี้คือถ่ายคลิปพวกตัวเองที่ไปทำร้ายเขาหรือเปล่า
แต่ว่าน้องที่อยู่ด้านใน ยกเก้าอี้ฟาดเลยอะค่ะ
เนี่ยยกเก้าอี้ทุ่มใส่เลย คือว่าจิกผม
ตบอะไรพวกนี้ก็ว่าว่าหนักแล้วนะใช่นี่เก้าอี้ฟาดเลยนะ
แต่ถ้าเหตุผลอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปอะเนอะเพราะว่าคลิปนี้ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นก็คือ
เขาหาว่าน้องพนักงานพูดจาไม่ดีแต่ถึงขั้นต้องไปพาเพื่อนพาพวกมาใช่
หน่ำทำร้ายเขาขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้โห คือต่อให้มันเป็นเรื่องจริงอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่มันก็ใช้วิธีนี้ในการเคลียร์ปัญหาไม่ได้นะ
นี่ฮะก่อนที่ทั้งหมดจะพากันกลับไป
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานมากแล้วก็คือไม่หยุดสักที
คือประมาณว่านี่ฮะจะไปจะไปย้อนกลับมาอีก ย้อนกลับมาอีก
เหมือนยังไม่หนำใจหรือยังไรแล้วก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยตลอดเลย
ซึ่งถ่ายไว้เป็นหลักฐานอะไรคือหลักฐานว่าว่าพวกเรามาทำร้ายเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมหรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงกลุ่มนี้
อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมายังทีมข่าวไทยรัฐเราได้นะฮะ
ส่งข้อมูลมายังแอดมินเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ว่าเออตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าฝ่ายผู้ก่อเหตุมาส่งของ
แล้วพนักงานหญิงพูดจาไม่ถูกหูเลยกลับไปตามพวกมารุมทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา ค่ะ
แต่ก็แน่นอนว่าทุกคนก็เห็นตรงกันว่า คุณก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้
อ้าวนี่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ความรุนแรงไม่ใช่ทางออก
ไม่ใช่คำตอบของปัญหาเลยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วคุณมากันตั้งหลายคนอะเนาะ